พาไปพิสูจน์กันหน่อยนะคะว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีนี่คือรอยพญานาค
หรือมันคือรอยอะไรเอาช่วยกันดูนี่ค่ะอยู่กลางบ้านของคุณยายท่านหนึ่ง
เป็นรอยแบบนี้ คุณเคยเห็นรอยแบบนี้ไหมคะ ไม่เคยเห็นชัดขนาดนี้มาก่อนเลย
เออดิฉันไม่เคยเห็นเลยนี่คือบ้านของคุณยายกรีสกุลนะคะ
อายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นชาวท่าขี้เหล็ก ชาวบ้านเนี่ยพอรู้ข่าวว่า
มันเหมือนมีรอยพญานาคอยู่กลางบ้านคุณยายกรีมาดูกันใหญ่เลยค่ะ
หลายคนเชื่อว่าเนี่ยรอยพญานาคแน่เลยมาให้โชคลาภแน่
เพราะที่ผ่านมาคนที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ โชคดีถูกรางวัลอยู่บ่อย
เราก็ไปคุยกับคุณยายกรีนี่คุณยายแกพยายามพูดคุยให้สัมภาษณ์
เพื่อที่จะได้ให้เก็บภาพแล้วก็เห็นรอยพญานาคไปด้วย

เล่าเล่าไปตามรอยพญานาคเลยนะคุณยาย
ใช่ค่ะคุณยายแกบอกว่าบ้านหลังนี้เคยถูกน้ำท่วม

พอน้ำลดก็กลับเข้ามาทำความสะอาดบ้านก็ตกตะลึงเลยค่ะ
เพราะห้องชั้นล่างของบ้านมันเกิดรอยนี้ขึ้น
เป็นรอยคล้ายงูขนาดใหญ่ยาวสามเมตร
เหมือนเลื้อยอยู่บนกระเบื้อง
ใครเห็นก็ตกใจเอ๊ะนี่มันรอยอะไร
บางคนบอกอู้พญานาคแน่เลย
เพราะว่าก่อนหน้านั้นโอ้โหมีคนเห็นพญานาคค่ะ
มีคนเห็นพญานาคมาเล่นน้ำอยู่ในสระน้ำหลังบ้านสองตัว
ซึ่งหน้าบ้านมีอ่างน้ำและรูปพญานาคด้วย
ประกอบกับยายกรีบอกโอ้เมื่อคืนนี้วันเพ็ญเดือน๑๒
ยายฝัน ฝันเลยหลับตื่นฝันเห็นพญานาคเลื้อยผ่านหน้าไป
แต่คุณยายแกบอกเลื้อยแบบกระดึ๊บกระดึ๊บนะคะ
ลองฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ
เข้ารอยตรงนี้ก็จะทำกระเดิบกระเดิบกระเดิบแต่เขามีหงอนนะกระเดิบกระเดิบกระเดิบเข้ามาแต่ก็ไม่เข้าทางนี้
หรอกแต่เขาเข้าตรงเขาจะอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมมาเข้าทางนี้ แล้วพอเจอเมื่อวานนี้จะไม่เก็บบ้านเขา

แต่ฉันมานอนตีหนึ่งที่ยังนอนหลับตีสองยังนอนไม่หลับมันไม่หลับนะ
แต่ฉันมาดูตรงนี้ก่อนเมื่อคืนพาลูกพาเต้ามาดูนะ คือเราเรา
ก็บบ้านให้เขาแต่แต่เราเห็นแล้ว
มาเก็บบ้านก็มาเห็นรอยมาเห็นรอย เห็นรอยแล้วแล้วแล้วเขาไปหา
ยายกรีจะมีโชคไหมโอ้โห ยายกรีอาการเปลี่ยนไปเลยค่ะ
หลานมาขอพึ่งบารมีเด้อมาชมบารมีแม่ย่า โอ้ยมาขอ ด้วยค่ะ

นี่ค่ะตอนแรกที่คุยเป็นยายกรีตอนนี้ไม่รู้เป็นใครแล้วอะ
อันนี้เป็นจริงนึกว่าจำลองเหตุการณ์
ไม่รู้เหมือนกันแต่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านยายกรีบอกว่า
ยายกรีแกเป็นคนมีองค์แกไปรับขันห้ามาเมื่อช่วงสงกราน
กลับมาอาการเป็นแบบนี้เลยเหมือนมีคนแก่มาสิงร่าง ว่าอย่างนี้ค่ะ
บอกว่า อ๋อบ้านเลขที่คืออะไรนะ บ้านเลขที่แกอยู่ที่ไหนนะ บ้านเลขที่แกอยู่หมู่เก้าตำบลกบินอำเภอกบินบุรีอะค่ะ เขาว่าแบบนั้นนะคะ อืม อืม อ่า ครับ อืม คุณรัชพรชอบนั่งร้านกาแฟ